บอกว่าตอนนี้มีละสิบเอ็ดพักรวมเพื่อไทยด้วยนะฮะ
รวมกันสิบเอ็ดพัก สามร้อยสิบสี่เสียงสส.
เป็นการแถลงข่าวเปิดตัวรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทยอย่างเป็นทางการ
ที่สำคัญก็คือมีพักพลังประชารัฐมาร่วมแถลงข่าวด้วย

หลังจากล่าสุดที่เปิดตัวไว้แถลงเมื่อเย็นวันศุกร์เนี่ย
คือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ที่รวมไทยสร้างชาติเป็นการให้สัมภาษณ์จากทางพรรคของรวมไทยสร้างชาติ
แต่วันนี้ก็มาแถลงร่วมกันนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
แถลงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทย สิบเอ็ด พรรค สามร้อยสิบสี่ เสียง
พักสามร้อยสิบสี่เสียงประกอบด้วยพักการเมืองดังนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
พักเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงสสภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดเสียง
พลังประชารัฐสี่สิบเสียงรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกเสียง
ชาติไทยพัฒนาสิบเสียงประชาชาติเก้าเสียงชาติพัฒนากล้าสองเสียง
เพื่อไทยรวมพลังสองเสียงเสรีรวมไทยหนึ่งเสียงท้องที่ไทยหนึ่งเสียง
และพักพลังสังคมใหม่หนึ่งเสียงนะครับ
โดยแต่ละพักการเมืองก็มีหัวหน้าพักมาร่วมแถลงนะฮะ
พลังประชารัฐจะมาในส่วนของเลขาธิการพรรคนะครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะครับ
ถ้ารวมเสียงสอสอที่เป็นคั่วรัฐบาลแบบ
อย่างเป็นทางการเนี่ยสามร้อยสิบสี่เสียง
แต่วันนี้มีพักการเมืองที่เป็นพักเล็กพักละหนึ่งเสียงเนี่ย
แจ้งเพิ่มเติมเข้ามาว่าจะโหวตนายกให้
ค่ะ นี่นะฮะก็คือพักใหม่นะครับหนึ่งเสียงสสกับพักครูไทยเพื่อประชาชน
เท่ากับว่าตอนนี้เพื่อไทยก็มีเสียงในมือนะฮะสามร้อยสิบหกเสียงสสแล้วนะครับ
ก็ขาดอีกหกสิบเสียง นี่นะฮะห้าสิบเก้า หกสิบเสียงในการโหวตนายก
สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงต้องรอดูว่าจะได้เติมจากสสหรือว่าสว
มากน้อยขนาดไหนเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ
คุณหมอชนนั่นบอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทยในครั้งนี้นะครับ
ในการแถลงข่าวนะครับบอกว่า ไม่มีพักเก้าไกลเข้าร่วมรัฐบาล
และจะไม่มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งมติที่ทั้งสิบเอ็ดพักร่วมกันก็คือ
จะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกมนตรีของภักดิ์เพื่อไทย
ให้เป็นนายกรัฐมนตรีในการประชุมรัฐสภาวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันจะนำนโยบายของพักเพื่อไทยที่หาเสียงเอาไว้
การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทภายในปี สองพันห้าร้อย
การแก้ไขรัฐธรรมนูลก็มีการพูดถึงเอาไว้
โดยเน้นย้ำว่าจะคงเอาไว้นะครับในส่วนของหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์
นะครับ คุณหมอชนน่านบอกว่าพรรคเพื่อไทยต้องเผชิญกับวาทกรรมหรือว่าคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระยะเวลา
แต่ก็ตั้งใจว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งให้ได้
ดังนั้นเป้าหมายหลักณขณะนี้ก็คือ การเข้ามาร่วมรับผิดชอบในวาระประเทศและวาระของประชาชน
มั่นใจว่าภายใต้การนำของเพื่อไทยแม้จะมีอดีตกับพักการเมืองในรัฐบาลที่แล้ว
ที่มาร่วมรัฐบาลด้วยแต่ทุกพักจะมาร่วมกันทำงานกับพักเพื่อไทย
อย่างมีประสิทธิภาพให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
โดยพรรคร่วมรัฐบาลจะใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความรักสามัคคีปรองดองของคนในชาติ
ซึ่งจากการแถลงในครั้งนี้นะฮะทางพรรคเพื่อไทยบอกว่า
ขอรับการสนับสนุนจากสสและสวในการร่วมกันผลักดันวาระแก้วิกฤตประเทศโดยยึดวาระประชาชนเป็นหลัก
การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อประชาชนในสถานการณ์ที่ปัญหาทุกด้านส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องรุนแรง
แม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวาทกรรมหรือคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
เรารับรู้ความขัดแย้งดังกล่าว ด้วยใจที่เป็นธรรม
และตั้งใจมุ่งสู่เป้าหมาย ที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง
ถึงแม้จะมีอดีตพรรคการเมืองในรัฐบาลที่ผ่านมาร่วมรัฐบาล
แต่ทุกพรรคจะร่วมกันทำงานกับพรรคเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพ
และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
ดังเช่นที่ทุกพักการเมืองได้เคยร่วมงานกันมา
ตั้งแต่สมัย พรรคไทยรักไทยพลังประชาชน

จึงขอรับการสนับสนุนจากท่านสมาชิกวุฒิสภา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านและทุกพรรคการเมือง
ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
นะครับคือมีสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยบอกว่าการจะโหวตนายก

อันดับแรกที่จะทำคือแก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วนี่คุณจะมาแก้จะมาล้มล้างลำนูนที่เขาเรียกว่าฉบับปราบโกงได้ยังไง
ในคำแถลงของพักเพื่อไทยและพักร่วมในวันนี้นะฮะ
นะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูล
จะยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
และจะแก้ไขเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น

แล้วก็การป้องกันการทุจริต
ซึ่งจากนี้ไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทางพักเพื่อไทยบอกว่า
เรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีต่างเนี่ยคือตอนนี้แบ่งกันแล้วว่าใครจะได้กี่กระทรวงนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของ ลายกระทรวงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปพูดคุยกันต่อไป
ส่วนท่าทีของสวในการโหวตสนับสนุนคุณเศรษฐา
พักร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็กำลังแสวงหาเสียงให้กันอยู่นะฮะ
ซึ่งถือว่าอยู่ในขั้นที่พึงพอใจนะครับ
พร้อมกับย้ำว่าพักเพื่อไทยได้กลั่นกรองผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกมาอย่างถี่ถ้วนแล้ว
จึงมั่นใจในคุณสมบัติไม่มีแผนเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกนะฮะ
เพราะมั่นใจว่าจะผ่านตั้งแต่รอบแรก
ส่วนที่วันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
ยังเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐอยู่
นี่ยังไม่ได้วางมือทางการเมืองเหมือนกับลุงตู่ของรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะแต่วันนี้พลเอกประวิทย์ก็ไม่ได้มาร่วมแถลงข่าวนะคะ

ใช่ฮะคือไม่ได้มาร่วมแถลงข่าวไม่เท่าไห
บางคนบอกไม่เคยให้สัมภาษณ์เลย
ยบเลยช่วงหลังเงียบเลยค่ะ
ตั้งแต่คุณไผลลิกออกมาบอกใช่ไหม
ว่าเราจะโหวตให้กับนายกของพักเพื่อไทย

ไม่เคยพูดถึงเรื่องรัฐบาลพักเพื่อไทยเลยนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มา
เรื่องนี้เนี่ยเอาเป็นว่าท่านเท่ากับว่ายังไงก็มีลุงแล้ว
โดยเฉพาะพลังประชารัฐใช่ไหมฮะที่คุณหมอชนน่านเนี่ย
เคยพูดเอาไว้เรื่องถ้ามีพลังประชารัฐเข้ามาร่วม
จะลาออกจากหัวหน้าพักวันนี้นักข่าวก็ถามในเวทีแถลงข่าวนะฮะ
ที่เราได้แถลงการไปเนี่ยเราได้

นะครับ ส่วนรายละเอียดของตัว รัฐมนตรี

ดำเนินการเนี่ยนะครับ ในส่วนนั้นเนี่ย
เราก็ได้พูดคุยกันเป็นเป็นที่ต
ตกลงเป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ

ตรงนี้ได้เพราะต้องผ่านกระบวนการการ
นำ นำรายชื่อนะครับ

ก็นำทุนขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระมาโปรดเกล้านะครับ เป็น
ข้อตกลงที่เรามีความชัดเจน
ครับ ในเงื่อนไขที่เราทำงานร่วม
กันครับ ไม่มีแผนครับ เรามั่นใจว่าผ่านครับ
เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐนะครับเดี๋ยว
ทางพลังประชารัฐเขาก็จะ ตอบ
คำถามในประเด็นนี้เองครับ คือนักข่าวถามตรงนี้
คุณหมอชนน่านเลยบอกว่าก็เป็นเรื่อง
ของพลังประชารัฐเดี๋ยวให้พลังประชารัฐตอบเรื่องที่ว่า
ป้อมยังอยู่แต่ตอนที่แถลงข่าวเสร็จนักข่าวเดิน

ออกไปแล้วค่ะนักข่าวไปล้อมถามค่ะ
ว่าตกลงแล้วที่บอกว่าคุณหมอชนนั่นลาออกกี่โมง
ที่มีแฮชแท็กและที่คุณหมอชนนั่นพูดบนเวทีดีเบตของเราด้วย
คุณหมอชนน่านก็เลยบอกว่าคือรับผิดชอบแน่
แต่เดี๋ยวให้ภารกิจเสร็จก็คือจัดตั้งคอรมอเรียบร้อยก่อน
แล้วเดี๋ยวถึงจะลาออกจากหัวหน้าพักเพื่อไทย
ใช่ค่ะทีนี้ก็ชัดแล้วว่าพักประชาธิปัตย์ไม่ได้ร่วม
จัดตั้งรัฐบาลก็ไปเป็นฝ่ายค้าน
ประชาธิปัตย์เขาก็มีมติออกมาแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะงดออกเสียง
ส่วนพักเก้าไกลก็แน่นอนฝ่ายค้าน
พักเก้าไกลบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไม่เห็นชอบ
ถ้างดออกเสียงแล้วไม่เห็นชอบก็คือเสียงหายไป
แต่มันเห็นน้ำหนักอารมณ์ที่อาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะคะ
ทีนี้ค่ะจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดสำหรับการแถลงข่าว
จัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยก็คือแถลงสั้นมากนะคะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบคำถามนักข่าวอะไรเลย
แล้วก็โอ้โหมันชัดมากถึงขั้นที่ว่าบอกเลยว่า
สัดส่วนรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยของแต่ละพักได้เท่าไหร่ยังไงบ้าง
โครงสร้างของคณะรัฐมนตรีเรียบร้อย
ตรงนี้นักวิชาการหลายท่านเขาตั้งข้อสังเกตนะพี่อุ๋ย
เขาบอกว่าเอ๊ะตั้งเป็นคำถามนะคะ
หรือว่าพักร่วมรัฐบาลเองก็ไม่ไว้ใจหรือเปล่า
คืออยากจะให้เพื่อไทยพูดมาเลยพักไหนได้สัดส่วนเท่าไหร่
จะได้ชัดจะได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอะไรกันเสร็จ

ก่อนก่อนหน้านี้หลายพักก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันให้จบก่อนนะ
ไม่ใช่ว่าโหวตนายกก่อนแล้วค่อยไปว่ากันที่หลัง

มาดูหน่อยนะคะสัดส่วนจะเป็นยังไง
สำหรับเก้าอี้รัฐมนตรีรัฐบาลเพื่อไทย
ก็ประกอบด้วยพักเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงใช่ไหมคะ
รัฐมนตรีช่วยและรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
รัฐมนตรีรวมเก้าตำแหน่งค่ะ
พรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด เสียง ได้รัฐมนตรีว่าการ สี่ กระทรวง
และรัฐมนตรีช่วย สี่ ตำแหน่ง พรรคพลังประชารัฐ สี่สิบ เสียง
ได้รัฐมนตรีว่าการสองกระทรวงและรัฐมนตรีช่วยสองตำแหน่ง
พรรครวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก เสียง ได้รัฐมนตรีว่าการ สอง กระทรวง
และรัฐมนตรีช่วยสองตำแหน่ง พรรคชาติไทยพัฒนาสิบเสียง
ได้รัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง พรรคประชาชาติเก้าเสียง
ได้รัฐมนตรีว่าการหนึ่งกระทรวง ก็เห็นโครงสร้าง
แล้วก็จะมี พักเล็กห้าพักที่พักละหนึ่งเสียงเนี่ยรวมทั้งพักละสองเสียงที่เขารวมกันเนี่ย

คุณหมอชนน่านแถลงนะฮะพูดเลยนะฮะ ใช่ไงก็เลย

ใช่ไงก็เลยเป็นจุดสังเกตที่น่าสนใจมากนะคุณผู้ชม
ว่าแถลงจัดตั้งรัฐบาลพร้อมๆกับการแถลงโครงสร้างของคณะรัฐมนตรี
ว่าพักไหนได้กี่กระทรวงได้กี่ตำแหน่ง

เออ ทีนี้ค่ะเรื่องของคุณหมอชนน่านจะลาออกหรือเปล่าใช่ไหมคะ
คือคุณหมอชนน่านย้ำว่าเพื่อให้ประเทศเดินหน้า
จำเป็นต้องดึงพักพลังประชารัฐและพักรวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
แม้คนมองว่าอ้าวก็นี่ไงสองลุงไหนบอกจะไม่ร่วม
คุณหมอชนนั่นย้ำว่าคือถ้าไม่มีสองพักนี้มันจะตั้งรัฐบาลไม่ได้
ก็เลยต้องมุ่งมั่นที่จะมีรัฐบาลให้ได้
พักเพื่อไทยเป็นแกนนำและเป็นหัวหน้ารัฐบาล
ส่วนที่เคยประกาศจะลาออกจากหัวหน้าพักก็จะรับผิดชอบตามคำพูดค่ะ
คำถามเรื่องที่ผมจะลาออกเนี่ยนะครับ
ผมตั้งใจที่จะประกาศความรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ไม่ปฏิเสธที่จะไม่ลาออกนะครับ
ยินดีลาออกแน่นอนแต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพัก
มันเป็นกรรมการบริหารพักที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาล

วันที่เสนอชื่อส่วนของ คณะรัฐมนตรี
หรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะครับ

เจตจำนงการ แล้วจะรับตำแหน่งรัฐมนตรีไหมครับ เป็นสสเหลือแค่หัวหน้าพรรค

ประกาศอะไรไว้ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมประกาศไว้ครับ
จะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไหมครับพี่หมอครับ

ค่ะ คือที่คุณหมอชนนั่นบอกว่ามัน

เพราะว่าถ้าหัวหน้าพักลาออกเนี่ยคือ

ใช่ค่ะก็ต้องเลือกกรรมการบริหารพักใหม่
อะไรกันใหม่มันก็ มันจะกลาย เรื่องใหญ่ค่ะ
ถ้าลาออกตอนนี้มันจะเป็นรักษาการหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหม